มีเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีเป็นร้านทำเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่งนะคะ
ก็มีพ่อตากับลูกเขยดื่มเหล้าด้วยกันทีนี้ดื่มกันอยู่
เริ่มพูดกันไม่ถูกหูค่ะก็เกิดการทะเลาะวิวาดกันรุนแรง
พ่อตาค่ะใช้มีดอิโต้กระหน่ำฟันศีรษะลูกเขยเสียชีวิตจมกองเลือด
จากนั้นเนี่ยขับรถหลบหนีไปพร้อมกับภรรยานะคะลูกสาวแล้วก็หลานชายด้วย
มีคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปดูกันก่อนเลยค่ะ
เอาคืนกูได้ไหมเขาไม่เคยเนี่ย ลูกยังไงนะพี่สงสารลูก ลูกจะอยู่ยังไงหลานจะอยู่ยังไง อย่าขอร้องนะให้ตามก็ตาม อย่าเลยพี่ขอร้อง
เกรงใจเจ๊เกรงใจ รอด้วย เอามาเกรงใจเขาเนี่ย เอามาเล่นอะว่าจะเอาเอาคืนเขามาเล่นไหม เอากูลองเองกูกลับกันดิที่กูกลับกันนี่เป็นยังไง เรื่องอย่างนี้นะ กูบอกให้ว่า

ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยคือภาพมันรุนแรงจริงเราต้องหยุดภาพเป็นระยะนะคะคือ แล้วมีเด็กอยู่ในเหตุการณ์ตอนแรกเห็นไหมคะ
หลานอะ มาเห็นเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้ด้วยเนี่ยนะคะ คือคลิปภาพทั้งหมดนี้เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ค่ะที่ได้บอกไปคือพ่อตากับลูกเขยเนี่ยมึนเมาทั้งคู่มีปากเสียงกันรุนแรงเสียงดังมากอยู่หน้าห้องพักค่ะ
แม่ยายที่สวมเสื้อสีแดงตอนแรกมียืนอยู่กับหลานแล้วก็เพื่อนคนงานทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยกันน่ะคือพยายามจะเข้าห้ามทั้งสามีแล้วก็ลูกเขยแล้ว
ไม้ทุบกระจกรถกระบะพ่อตาจากนั้นก็เลยเป็นความชุลมุนวุ่นวายทำร้ายกันนะคะ
พ่อตาค่ะใช้มีดอิโต้กระหน่ำฟันลูกเขยหลายครั้ง
เขยที่บาดเจ็บก็พยายามต่อสู้และวิ่งหนีแต่พ่อตาตามมาวิ่งฟันซ้ำที่หัวอีกหลายครั้ง
ลูกเขยเนี่ยล้มลงนอนกองกับพื้นเนี่ยค่ะตอนท้ายนี่คือลูกเขยโดนฟันจนเจ็บหนักแล้วนะคะ
พ่อตายังไม่หนำใจใช้มีดมาฟันเข้าที่หัวอีกจนกระโหลกแยกจากกันค่ะ
หลังก่อเหตุพ่อตาเดินมาบอกกับเพื่อนร่วมงานว่าอย่าแจ้งตำรวจและอ้างว่าตัวเองเป็นคนที่โดนลูกเขยทำร้ายก่อนนะคะ
พี่ พี่ผมไม่ แจ้งตำรวจ ไม่แจ้งเพราะว่า เขาทำผม

ไม่โทรเรียกรถพยาบาลด้วยนะคะ หลังก่อเหตุพ่อตาก็พาภรรยากับลูกสาวและหลานชาย ขับรถกระบะแล้วหลบหนีไป
คนงานที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะเขาก็ต้องแจ้งตำรวจให้เข้าตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสองทุ่มคืนที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ตำรวจสภสามโคกไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็เป็นบ้านพักคนงานร้านทำเฟอร์นิเจอร์
ริมถนนวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันตกตำบลคลองควายอำเภอสามโคกที่ปทุมนะคะ
ที่เกิดเหตุนายประเสริฐพันเอกหรือไก่อายุ ยี่สิบแปด ปีชาวสุพรรณบุรี
หงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ข้างโซฟาชั้นล่างของบ้านนะคะ
สภาพศพสวมเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นนุ่งกางเกงขาสั้นศพเนี่ยมีบาดแผลถูกมีดฟันที่ศีรษะตามร่างกายและแขนทั้งสองข้าง
ตัวผู้ก่อเหตุนายสมชายจาดมีหรือช่างชายอายุ สี่สิบห้า ปีชาวจังหวัดพิจิตร
ซึ่งเป็นพ่อตาของผู้เสียชีวิตนะคะ ขับรถกระบะอีซูซูสีเทาหมายเลขทะเบียนบใบไม้รอเรือ แปดห้าแปดเก้า ราชบุรี
หลบหนีไปพร้อมกับภรรยาลูกสาวและหลานชายค่ะ นายธรรมนูญภูดวงอายุ สี่สิบห้า ปีช่างทำเฟอร์นิเจอร์
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานกับผู้ก่อเหตุนะคะบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ช่างชายก็คือพ่อตาเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่กับนายไก่ลูกเขยค่ะมีเมียในไก่แล้วก็เป็นลูกสาวของช่างไก่เนี่ยนั่งกินข้าวอยู่
แต่พอเมาได้ที่พ่อตาพูดเล่นว่าจะเอาลูกสาวคืน ลูกเขยก็ไม่พอใจ อ่า อ่า

พูดคุยกันไปเถียงกันไปเถียงมาก็เลย ลูกเขยก็อาจจะโมโหด้วย
มีชกต่อยกันก่อนไหม มีอาวุธอยู่แล้วอะครับก็เลยเหมือนว่าขู่ที่แรกเหมือนว่าพ่อตา

ที่เขาทะเลาะกันเรื่องอะไร ก็เป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องภายในครอบครัวของเขาอะครับเกี่ยวกับลูกสาวเขาจะเอาลูกสาวคืนอะไรเงี้ย เกี่ยวกับลูกสาว
พ่อตานี่เขาห้าม
เขาคุยเล่นเฉยมั้ง อืม คุยเล่นเฉย ครับ ที่เราจับใจความได้เนี่ยนะว่าเขา
เนี่ยค่ะนายธรรมนูลบอกว่าช่างชายเนี่ยเพิ่งจะไปรับในไก่ลูกเขยกับลูกสาวของตัวเอง
ทำงานที่ร้านเฟอร์นิเจอร์นี้ได้แค่สองวันเองนะคะตัวช่างชายเป็นคนชอบดื่มเหล้าหลังเลิกงานอยู่แล้ว
คาดว่าสาเหตุอาจจะเกิดจากเมาด้วยแล้วก็คงมีความขัดแย้งบางอย่างกันในครอบครัวนะคะ
ทางตำรวจส่งศพชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
และก็อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ